เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้
ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ
สองหนุ่มสองมุมครับรายงานตัวรับใช้แฟนหมัดมวยนะครับ
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวงการมวย
จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความมันดุเดือดแน่
นอนเพราะว่านักมวยที่เราจะพูดถึงคือนักมวยเจ้าของฉายาคนไม่ยอมคน
ครับ เอ่ยวงการมวย ขวัญเมือง วงการมวยนี่เอ่ยชื่อนี้มานะคนไม่ยอมคนนี่รู้
เลยอืมมีคนเดียวนะครับฉายานี้นะครับคุณผู้ฟังครับ ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
แน่นอนครับ เพราะว่าเขาพิสูจน์ตัวเองมาเป็นเวลานานนะครับจนทุกคนเนี่ย
ฮกแล้วก็ให้ความนับถือนะครับแม้ว่านอกสังเวียนเนี่ยจะเป็นนักบุญ โอ้โหชอบ ใช่
ทำบุญเป็นคนพูดจาดีไม่เคยหงุดหงิดกับนักข่าวเป็นคนใจเย็นเป็นคน น่ารัก ขยันด้วย ขยัน
เป็นคนขยันเป็นคนดีมากมากแต่บนสังเวียนเหมือนองค์ลง เหมือนองค์ ลงเหมือนโหด โหด
คนละคนนะครับ นี่คือเสกสรรอขวัญเมืองครับเดิมเนี่ย เขาคือเสกสรรส.
หมากแหลกนะครับรายเนี้ยต้องบอกว่า ชกมวยตามพี่ก็ว่าได้พี่เขาก็คือเด่นวัด
โทอู๊ดมณฑาพานิช ครับ ตัวเขาเองตอนนั้นก็มาต่อยก็ตอนหลังก็มาใช้ครับ ก็
แรกๆมาชกในศึกเพชรสุภาพันธ์นะครับของเสี่ยบู้เมืองเพชรนายประดิษฐ์สฤษดิ์อภิรักษ์นะครับ
ก็เจอกับนักมวยในรุ่นรุ่นนั้นนะครับมวยดังๆในรุ่นรุ่นนั้นตอนนั้นทั้งอรรถพล พอคุ้มภัยศรีพัฒนาเล็ก เกียรติ ปอชัย เดช ตะวันฉายศักดิ์หิรัญชัยก็ เจอมาหมด เกียรติปอชัยเดช ครับ
ฉายานี้มาก็คือไฟล์ที่ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็ยังจำได้ โอ้โหวันนั้นโดนกี่นับ อืม
พี่ โดนโดนไปสองนับครับวันนั้นที่เซตเอ่ยถึงว่าก่อนจะได้ฉายานี้มานะครับ เออ

หน้าสนามเรียบร้อยนะครับโอ้โหที่ไหนได้ครับ
คนที่โดนนับก่อนสองครั้ง สุดท้ายกลับกลายมาชนะน็อก
แล้วไข่มุกขาว ต้องใช้วิวแชร์เดินกลับไปที่ห้องแต่งตัวนักมวยอะ
คือเสียมวยเลยไข่มุกขาวครับ ก็ จำเกมวันนั้นได้คร่าวๆไหมพี่
โดนไปคือแต่ว่าเสกสรรนี่เขาเป็นมวยบูมบามครับ ครับ
ครับเดินเข้าหามีหมัดมีศอกอะไรส่วนไข่มุกขาวนี่เป็นมวยจากจังหวะฝีมือ
ครับ ครับก็ดักดักต่อยเสกสรรร่วงนะครับ ร่วงลงไปนับ
ลงไปนับเสร็จปุ๊บก็ไอ้ก็มวยไทยก็รู้อยู่แล้ว
โดนหนึ่งนับราคาก็ไปแล้วใช่ไหม
ไปใหญ่ ไปใหญ่แต่เสกสรรก็เป็นเป็นคนไม่ยอมคนอะ ครับ
ก็กูไม่รู้อะโดนสองนับกับสี่แต้มแล้ว
ก็เดินใส่อย่างเดียว เดินใส่พอท้ายได้ ได้นับกลับ
ก็บี้จน กรรมการเห็นแล้วสภาพไข่มุกขาวไม่ไหว
จับหมดทางสู้ ใช่ ก็เป็นเป็น คือแพ้พลิกล็อก ในยกที่สี่ อืม
ไข่ทางไข่มุกขาวแพ้พลิกล็อก ตอนนี้ยุทธศักดิ์ล็อกสาม
นี่เขาก็เป็นเซียนมวยขาใหญ่ ครับ เขาก็พูดไงไอ้มือหนัก
เขามีอัดชงอัดฉีดเลยเขาก็ตั้งฉายาให้เลยว่าเป็น
คนไม่ยอมคน กับเสกสรร นั่นคือไฟท์ที่สร้างชื่อนะครับ
ที่สุดของเสกสรรอขวัญเมืองและทำให้ได้รับฉายามานะครับ
ว่าคนไม่ยอมคนนะครับทั้งลีลาการชกบนเวทีแหละครับ
ไม่เคยยอมใครนะครับแล้วก็เรื่องของท่าทรหดครับแกเนี่ยโอ้โห
ถ้าเป็นคนอื่นนี่ต่อให้ใจถึงแต่ก็ร่างกายอาจจะไม่ไหว
แต่แกเนี่ยหัวจิตหัวใจก็ดีท่าทรหดของร่างกายก็ดี
มักจะมีไฟล์แบบเนี้ยมาอย่างต่อเนื่องอีกไฟล์หนึ่งที่ผมนึกถึงได้
อันนี้ยังไม่พูดถึงเสกสรรถนนชัยนะอันนั้นโคตรเดือด
มีอีกไฟล์หนึ่งที่ผมจำได้ในความทรงจำ ครับ วันนั้นเจอของใหญ่ของยาว
แล้วกำลังพีคเลยยอดวิชาพอบุญสิทธิ์เคยชกกันใช่ไหมจำ ได้ ครับ
วันนั้นไล่ตีเสมอเสกสรรเจอใหญ่นะครับ
แกก็เดินเข้าไปจับวงในรัดไปอยู่อุ้มเอ่อรัดเอวตีตีตีโอ้โห
แกไม่ยอมจริงจริง ยอดวิชาตอนนั้นเป็นเด็กหนุ่มครับโอ้โห
แต่ ทรงมวยเขารูปร่างเขาใหญ่ ใช่ สิบเจ็ดปียอดมวยแล้วว่ะ
อืม ปีนั้นเขาได้ยอดมวยคู่กัน
แสงมณีเป็นในยอดมวยของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย
เคยเจอเสกสรรไล่ตีเสมอมาแล้วนะครับแล้วก็ไฟท์ที่ถือว่าเป็นคู่รักคู่แค้นว่าได้ไหม

ก็ ส่วนคู่ชกเขานี่ เสกสรรนี่คนไม่ยอมคนครับ
คู่ชกนี่คนไม่ยอมใคร ครับ ธนนชัยครับ เออครับ
ก็ทอแสงเทียนน้อยหรือ สมหวังไก่ย่าง

โอ้โหแล้วนี่คือมวยถูกคู่เลยครับ
เชื่อว่าคนที่เป็นโรคหัวใจดูมวยคู่นี้เนี่ย
ปิดตาฟังแต่เสียงแน่นอนชกกันทีไรหวาดเสียวแล้วก็

และอย่างอย่างที่ว่ามวยนะครับเสกสรรถนนชัยนี่
ต่อยก็ต้องเจ็บตัว ไม่ใช่ขึ้นไปเดินแบบ อืม
ขึ้นไปต้องมีเจ็บตัวไม่ไม่แตกก็ตาบวม จะดั้งคดเลย
โดยเฉพาะการเจอกันภาคสุดท้ายเนี่ยผมคิดในใจเลยว่าอย่าเจอกันอีกเลย
เห็นแล้วแบบ สงสารเลยครับสงสารมากสองคนนี้ต่อยกันนะครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเจอกันมาห้าครั้งเนี่ย
เป็นเป็นเป็นผัดแพ้ชนะเสมอ
แพ้ชนะกันมานะครับเสกชนะชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับ
สถิติเท่ากันอยู่แล้วก็มาเจอกันครั้งที่หกเนี่ย
ก็เป็นเสกสรรนะ ดูร่างกายดีกว่า ครับ
เอาชนะได้แล้วก็ทำสถิติขึ้นนำเป็น
ครับขาดลอยเลยครับครั้งหลังนี่ก็ฟ้าแชมป์ไอ
ภาคที่ห้าก็ที่เจอกันก็ได้แชมป์ร้อยสามสิบของราชดำเนิน

เมื่อไหร่ที่มีเข็มขัดเป็นเดิมพันเนี่ยโอ้โหถนนชัยแก
เจ้าของราชาฉายาราชาไร้บันลังอยู่แล้ว
เสกสรรนี่ชกมวยมานี่สองร้อยกว่าไฟต์นะ สองร้อยกว่าไฟต์ ครับ
ผ่านมวยแบบระดับพวกแบบว่ามีชื่อมวยเงินแสนนี่มาเยอะครับ

ไม่ว่าจะเสมอเพชรทวีสกิติชัย แพ้ประกรณ์พีเคแสนชัย ครับ
ชนะก้องศักดิ์สิทธิ์บุญมี แพ้คะแนนเพชรมรกตวสังวภัย
ชนะสองคมนายกสัญญา แล้วก็ที่ชิงแชมป์ของเวทีมวยราชดำเนินครับ อืม
แล้วก็ชกกับขวัญใจนักเรียนแพ้ขวัญใจนักเรียน
เขาเป็นมวยที่ต่อยพวกฝีมือเขาไม่ชอบ
จังหวะเขาจะช้ากว่า เดินเข้าหาด้วย
ไปเจอพวกนั้นบางโต้บางโต้เขาก็ไม่ชอบพวกมวยอย่างเงี้ย
เขาชอบมวยที่ชอบแลกชอบ
ถ้าแลกกับแลกแลกหนักกับหนักมา ตายเป็นตาย

แล้วบนเวทีเนี่ยมีลูกที่ไม่คาดคิดเยอะนะ

ทั้งหมัดกับหลังทั้งโอ้โหแกมาไม่ค่อยมีตำรา
ศอกมีเตะขามีครบเครื่อง
ไม่ใช่มวยฝีมือแต่ว่าคู่ชกชกด้วยแล้วบางทีปวดหัว
ไม่รู้แกจะมาลูกไหนมาแบบไหนครับ
ส่วนมาชนะทักษิณเล็กเนี่ย
เกียรตินิวัฒน์ทักษิณเล็กรูปร่างนี่โหสูงยาวใหญ่กว่าเยอะเลย

ตอนนี้โดนโดนต่อโดนนี่เขาเรียกว่าท่าทรหดนี่มันสู้เสกสรรไม่ได้

แล้วก็มาแพ้ซูเปอร์เล็กนี่มรัตนบัณฑิตหรือเกียรติหมู่เก้าเนี่ย
เป็นพวกมวยจังหวะฝีมือ กับเสกสรรแกไม่ค่อยชอบ ครับ
เป็นของแสลงของเสกสรรอยู่แล้วนะครับครับ
แล้วก็ขึ้นเลยขึ้นแบกน้ำหนักไปเจอกับนี่เลย
ชาร์กทอแสงเทียนน้อย ออสเตรเลียที่เวทีราชดำเนินวันนั้นอืม
โอ้ตัวใหญ่เป็นบ้านเลย เสกสรรนี่ตัวเท่าแมว
เตะเท่าไหร่ก็ไม่สะเทือนโดนช้ากันหนัก

ใช่ ก็เลยแพ้ชาร์กทอแสงเทียนน้อยครับ
แล้วก็ชนะเมืองไทยครับของสวนภูรีสอร์ทนี่ก็มันเลย ครับ

พีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือสจโต้งปาจิน
ชนะพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรม ชนะยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะครับ
แล้วก็มาชนะธนนชัยสมหวังไก่ย่าง
แล้วก็ไปแพ้รถถังครับแพ้รถถังจิตเมืองนนท์ที่สงขานี่ก็มันครับ
มันโอ้โหสามยกแรกนะดูสู้ไม่ได้นะ
สู้เสกสรรไม่ได้เลย ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเสกสรรไปโดนไปโดนแตก ไปโดนศอก ใช่ ไปโดนแตกยกสี่ ก็เลยพลิกผันเลยครับพลิกผันแล้วก็ยกห้าก็ ประเภทเดียวกันเลยสองคนนี้ พันดุเหมือนกัน ครับ
ไปแพ้รถถังครับ
แล้วก็มาชิงแชมป์ครับมาชิงแชมป์ของตัวเองครับ
เลยกำหนดป้องกันแชมป์โดนคณะกรรมการปลดออกจากแชมป์นะครับ
คือเลยไม่ได้ป้องกันแชมป์เกินครับ
ก็เลยมาชิงแชมป์กับถนนชัยก็ชนะน็อกถนนชัย
ยก ที่สาม เส้นเดิมของตัวเองครับ เดิมของตัวเองนั่นแหละ เออ

แล้วก็หลังสุดนี่
มาชกไว้ที่ มวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อย
หลังจากโควิดเล่นงาน

ธนนชัยสมหวังไก่ย่างไปเนี่ยโอ้โหหาย สงสัยเลย ครับ โดนเมา ไปเมามาครับ เห็นแล้วสงสารเลย ศอกศอก ศอก คมมาก ๆอืม ใช่นะครับว่า
กันว่าเมื่อสักครู่คุยกันหลังไมค์ เสกสรรเนี่ยชกแต่ละทีเนี่ย เสียสมหมายบอกเอาไปเลยเต็ม ครับ

ไม่เป็นไรปล่อยให้ต่อย เวลาสถานการณ์ตกเป็นรอง
แล้วก็ต่อยทุกครั้งเจ็บตัวทุกครั้ง
ไม่มีประเภทต่อยมาโอ้ไม่ไม่เป็นไรไม่มี
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่บังสันแน่ ครับ

บังสันชื่อจริงวสันอิสลาม

เป็นคนที่นับถือศาสนาอิสลาม
เป็นคนนครศรีธรรมราชอำเภอพรหมคีรี

เป็นอีกหนึ่งนักชกนะครับที่
คนเนี่ยให้การยอมรับว่าบนสังเวียนเนี่ย
ชกทีไรไม่เคยเอาเปรียบคนดูส นุกทุกครั้ Nie.
รู้สึกจะสิ้นเดือนนี้จะเจอคู่ปรับเก่า
ครับ ที่ รถถังครับเวที เวทีมวยสยามอ้อมน้อยเนี่ย อ่าฮะ รถถัง อืม
เป็นการป้องกันแชมป์ของบางสัน ครับ
แล้วก็ชกหัวจิตหัวใจไม่เคยยอมแพ้
แม้ว่าร่างกายตัวเองจะเจ็บปวดขนาดไหน
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่า

สู้เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง

ไม่เว้นว่างกับการชกมวยมีทำขนมขายด้วยนะ

เดี๋ยวแบ่งให้พี่คนหนึ่ง อ่านะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงที่ต้องบอกว่ารสชาติบนสังเวียนกับนอกสังเวียนนี่ต่างกันเลยนะครับครับ
ตัวตนจริง ๆ แล้วไม่ได้ดุเหมือนบนเวที น่ารักมากๆนะครับ แล้วก็ชอบ ยิ้มตลอ

แล้วก็เป็นเด็กที่ ยังไงอะเป็นเด็กที่แบบว่านอบน้อมนะ นอบน้อมครับครับครับ สำรวม
แล้วก็แกมีจิตใจกุศลนะบริจาคตลอดนะ
ใช่ เออ เห็นใครเป็นอะไรเนี่ยบริจาคตลอดเอา กางเกงประมูลมั่งบริจาค
เอาเงินเนี่ยเงินที่ประมูลกางเกงได้บริไปบริจาคให้
ตูนเตินเนี่ยวิ่งใช่ไหมช่วยโรงพยาบาลนี่ใครก็เอากางเกงประมูลบริจาค
มักจะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
เช่นเดียวกับพี่ชัยก็บริจาคโค
ปล่อยโคทำบุญปล่อย โคโยตี้ โคโยตี้
นี่คือเรื่องราวของเสกสรรนะครับเกียรติประวัติกันสักเล็กน้อยนะครับ
ไม่ใช่ถือว่าครับเป็นเลยแหละครับเป็นนักมวยดีเด่นนะครับเป็นยอดมวยกกทปีห้าแปดนะครับนักมวยไทยจอมดีเดือดของสยาม กีฬาอวอร์ด จอมครับแล้วก็นักมวยดูเดือดนี่ส่วนมากราบเนินนี่
หลายครั้งเหมือนกันหลายปีเหมือนกันครับ จองเลยรางวัลนี้จองเลยใช่ไหมครับ จองกระถินกับรางวัลดุเดือดอยู่แล้วนะครับ ครับ
สไตล์การชกของ เสกสรรอือฮึ เพราะเดี๋ยวนี้ คุณเอกลองสังเกตเนี่ย มวยมวยไทยเนี่ย ขึ้นมายกแรกเนี่ยอ้าวมีจะเต้นดูเชิงกัน เขี่ยขากันสองทีใช่ไหม อือฮึ
เสกสรรไม่เป้งปุ๊บเดินชนเลย
ระคังได้ปุ๊บระคังยกแรกเริ่มปุ๊บก็เดินเข้าใส่เลย ครับ

แล้วก็อย่างที่พี่ชัยพูดถึงราชดำเนินนะครับแกเคยได้ดุเดือดปีห้าสี่
แล้วก็ปีห้าเก้านะครับแล้วก็เป็นนักมวยไทยยอดเยี่ยมของราชดำเนินปีห้าเก้าด้วยนะครับ
ในปีเดียวกันที่ได้ดุเดือดนะครับแชมป์ร้อยสามสิบห้าของราชดำเนินครับ
ก็เป็นการไปชกที่ประเทศจีนครับ
แน่นอนครับเสกสรรเนี่ยยืนระยะเป็นสุดยอดนักมวย ที่ดุเดือดมวยพันดุที่อยู่ในหัวใจคนดูมาอย่างยาวนาน
ผมเชื่อว่าแกนหลักสำคัญหลักใหญ่ใจความที่ ใช้ร่างกายเยอะมากในการชกแต่ละไฟล์ถูกไหม
เขาเรียกว่านี่นะเสกสรรนี่ค่าตัวเป็นแสนเนี่ยเ ขาถือว่าเป็นนักมวยที่ชกแล้วคุ้มค่าตัวครับ

คุ้มค่าตัวแฟนมวยที่ตีตัวเข้ามาดูมวยครับ ถอยหลังถอยหลังแล้วหกล้ม ผมว่า อืม
หลักใหญ่ใจความที่ยืนเป็นมวยมหาชน เป็นมวยบู๊ได้ถึงทุกวันนี้เพราะว่าแกไม่ดูดไม่ดื่ม

รักษาสภาพร่างกายดีและเป็นคนที่มีวินัยเป็นอย่างมาก

นี่คือสิ่งที่อยากให้น้องนักกีฬาน้องนักมวยทุกคนนำมาใช้เป็นแบบอย่าง
แล้วก็เชื่อว่าวันหนึ่งจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงอย่างเสกสรรอขวัญเมือง
แล้วก็คลองใจแฟนมวยไปอีกนานครับ เป็นมวยที่ดูเดือดอย่างนี้เดินครับครับ
ไม่ ทำให้แฟนมวยครับที่มาดูแล้วโอ้มาดูมวยเต้นไม่ใช่ อืม
นี่คือมวยมันต้องออกอาวุธแลกกันแลกกันทุกเม็ดเลย
นี่คือสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ในวงการมวยนะครับที่ไม่มีใครสามารถมาว่าเราได้ว่า
มวยไทยทำไมเต้นนี่ครับเสกสรรครับเป็นคนที่อนุรักษ์ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยออกทุกลูกทำทุกอย่างนะครับ
ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ แล้วก็ อี พี หน้าครับพลาดไม่ได้นะครับ
หนึ่งนักมวยที่จะพูดถึงครับก็เปลี่ยนกันบ้างจากมวยไทยไปมวยสากลครับมวยสากลอาชีพ นักชกรายนี้คือแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ครับ
วันหนึ่งที่ท่านชก ถนนโล่งครับทุกคนหยุดอยู่กับที่เพื่อรอดูผมเชื่อว่าหลายคนมีชื่อในใจแล้วนะครับ
แต่ว่าอีพีหน้าคงจะมาพูดกันเต็มกับรายการมวยไทยสตอรี่

วันนี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้

ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี

สวัสดีครับ เบื้องลึกเบื้องหลังกำปั้นไทยเงินล้านที่คุณไม่เคยรู้กับ
มวยไทยสตอรี่โดยชัยไทยรัฐและเอกชุมพร